มีผู้ชายขับรถกระบะมาแล้วยิงหมาเลยนะฮะ
หมานี่อาการร่อแร่เลยอาการปางตาย

รถกระบะคันนี้ที่ขับเข้ามาครับ
บริเวณแยกหน้าโรงเรียนบ้านปลายคลอง
ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

แล้วงัดปืนยาออกมายิงใส่หมาที่เดินอยู่แถวหน้าโรงเรียน
หมาเนี่ยมันโดนยิงจนบาดเจ็บเลยนะชมพู่คุณผู้ชม

นั่นสิครับทำไมต้องยิงแบบนี้ด้วยเนี่ย

พอออกมาเห็นมันมีหมาบางตัวเนี่ย
นอนนิ่งหายใจแผ่ว
ส่วนตัวที่เหลือมันก็เดินวนรอบเพื่อนของมันคงด้วยความเป็นห่วง
ไม่รู้มันจะทำยังไงมันจะบอกใครก็พูดบอกไม่ได้อีกพูดไม่ได้อีกนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจสอบครับตอนช่วงค่ำนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังออกมาดูเห็นกระบะคันสีขาวเนี่ย
ชะลอหน้าโรงเรียนและขับออกไปพอเดินออกมาดูปรากฏว่ามีหมาโดนยิงครับ
บริเวณจุดที่ไปเจอเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะฮะหมาตัวสีน้ำตาลมันนอนแบบนี้
แล้วกระสุนมันยิงเข้าไปโดนเข้าที่หลังมันแล้วตามันก็เป็นแผลปูดบวมเลยครับ
ตาโปนเลยอะ ตำรวจกำลังเก็บรวบรวมหลักฐานครับแล้วก็ไล่เช็ค ดูข้อมูลกระบะคันดังกล่าว ค่ะ
สุดท้ายพบว่านายสันทัศน์อายุห้าสิบปีเป็นคนขับตำรวจเนี่ยก็เลยตามตัวจนเจอนะฮะ
ตรวจสอบในรถเจอปืนจุดสองสองมีกระสุนเก้านัดแล้วก็ถูกยิงไปแล้วหนึ่งนัด
นายสันทัศน์สารภาพครับ สารภาพว่ายิงหมาจริงๆโดยปมเหตุที่ต้องขับรถ ค่ะ
แล้วก็เอาปืนมายิงหมาเนื่องจากว่าหมาเนี่ยไปกัดไก่กัดเป็ดของเขาตายไปยี่สิบกว่าตัว เอ้า
ตอนแรกเขาก็สงสัยว่าทำไมไก่ตายเป็ดตายเป็นเบือขนาดนี้
พอเปิดกล้องดูอ่ารู้แล้วหมามันมาไล่กัดเป็ดกัดไก่ด้วยความโมโหครับ
ก็เลยพกปืนออกมาขับรถมาตระเวนหาแล้วก็ยิงหมาตัวที่ไปกัดเป็ดกัดไก่ของเขา ค่ะ
คือเหมือนกับว่าหนามยอกเอาหนามบ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณทำมันมีความผิดไงฮะ
ตามกฎหมายพรบคุ้มครองสัตว์ก็ถูกควบคุมตัวสอบปากคำเพิ่มเติม
อาจจะโดนแจ้งข้อหาความผิดตามพรบอาวุธปืน
รวมทั้งความผิดตามพรบคุ้มครองสัตว์ด้วย

ยุคนี้สมัยนี้กฎหมายเขาเอื้อมไปถึง
คุ้มครองทั้งคนและสัตว์ด้วยนะ